มาดูอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นที่ถกเถียงกันในโลกโซเชียลเยอะมากนะคะ
สำหรับกรณีศึกชิงลูก
คือต้องเล่าย้อนไปก่อนว่าประเด็นเรื่องราวเนี่ย
มันเริ่มมาจากคนสองคนอยู่กินกัน
มีลูกแล้วก็แยกทางกัน

แต่ปรากฏว่าที่มันเกิดเรื่องขึ้นเพราะว่า
ฝ่ายพ่อญาติฝ่ายพ่อเนี่ย

ที่แม่เขาฝากเอาไว้ฝากเลี้ยงไว้อีกที่หนึ่ง
ไปรับมาแล้วก็พาตัวมา
ผู้ชายคนที่อยู่หน้ากระจกรถเนี่ยคือลุง
พอรู้เรื่องเข้าก็รีบตามมาจะเอาตัวเด็กคืน
แล้วคุณผู้ชมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย พี่ช่วยด้วย ปล่อยรถ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ร้านอยู่ตรงนี้ไม่เห็นเหรอ เนี่ยถึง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
เลยครับฝั่งแม่เนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเหตุการณ์คลิปเนี้ยเมื่อวานเนี่ย

แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าฝ่ายชายจะมาเอาตัวลูกไป
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทั้งตามแล้วทั้งโอ้โหจิกแทบจะจิกเลยด้วยซ้ำ

แต่อยู่เมื่อวานกลับมารับลูกไปโดยไม่บอก
แต่ก็เชื่อนะคะที่คนที่ขับรถเนี่ยที่เป็นผู้ชายเนี่ย
คือคุณปู่คือพ่อของฝ่ายชาย

แม่ก็บอกว่าเชื่อแหละว่าปู่คิดถึงหลานจริง
แต่อย่างน้อยอยากรับไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า
อยากเจอหลานก็บอกหน่อยดีไหม
แล้วปรากฏว่าที่บอกว่าอยากรับไปเที่ยวไปห้างสรรพสินค้า
เส้นทางที่ขับออกไปเนี่ยมันเป็นเส้นนอกเมืองค่ะ

คิดว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายนี้ได้เด็กไปแล้วเนี่ย
กลัวว่าจะไม่เจอลูกอีก
บอกว่าตลอดสี่เดือนที่แยกทางกับฝ่ายชายนะคะ

พ่ออยากจะมาหาลูกอยากจะมาเจอลูกก็ไม่ว่า

บอกให้มาหาลูกบ้างด้วยซ้ำก็ไม่ยอมมา
สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุก็นัดคุยกันเรื่องหย่า
และเรื่องการแบ่งวันเลี้ยงดูลูก
แต่กลายเป็นว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ซึ่งวันเกิดเหตุครอบครัวฝ่ายชาย
มีปู่มีย่ามีอาเสียงผู้หญิงในรถเนี่ยคืออาครับ
บุกไปรับลูกที่สถานรับเลี้ยงเด็ก
รับตัวน้องมาพ่อยืนอยู่ด้านนอก
พี่เลี้ยงเองพยายามบอกแล้วนะคะว่าไม่ได้ค่ะ

เพราะมันบ่ายสองโมงแล้วน้องกำลังหิวนม

ปู่ย่าอาและพ่อก็ไปด้วย
ฝ่ายชายก็ไม่ฟังเสียงพี่เลี้ยง

พี่เลี้ยงตกใจเลยรีบโทรศัพท์หาคุณแม่
พอแม่รู้เรื่องก็รีบโทรหาพี่ชายซึ่งมีศักดิ์เป็นลุง

ลุงก็ตามขับรถมาพอเจอรถได้จังหวะก็ขับ
ปาดหน้าให้จอด ทีนี้เขาบอกว่าไอ้จังหวะปาดหน้าให้จอดเนี่ยนะ
ปู่ที่เป็นคนขับรถก็พยายามจะขับชนเขา
มันเลยเกิดเป็นเหตุการณ์ที่เลยเถิดบานปลายแบบนี้ขึ้น
เดี๋ยวในมุมของลุงเนี่ยเขาก็เล่าให้เราฟัง

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงแต่ว่าในมุมของตรงที่แม่เล่าแม่เล่าเนี่ย
บอกว่าในรถกระบะคันเกิดเหตุปู่ขับ พ่อของเด็กก็คืออดีตสามีที่แยกกันอยู่แล้วเนี่ย
นั่งอยู่ข้างคนขับเบาะหลังมีย่ากับอาก็คือน้องสาวพ่อ

ซึ่งอุ้มเด็กวัยหนึ่งขวบสิบเดือนก็คือลูกของเขาไว้

ไม่เคยคิดว่าเขาจะแย่งน้องเพราะว่าวันก่อนวันเกิดเหตุเนี่ย
เรานัดมาหนึ่งสัปดาห์เต็มที่จะขอว่าเออมาคุยกันเรื่องหย่าให้เรียบร้อยนะ
จะได้เคลียร์กันเรื่องเด็กว่าคุณจะเลี้ยงกี่วันฉันจะเลี้ยงกี่วัน
ไม่เคยคิดที่จะให้มีปัญหานี้เกิดขึ้น
แล้วพอตอนเช้าเขาก็บอกว่าก็ตอนคืนกลางคืนบอกว่าตกลงจะมาที่ไหน
กี่โมงแล้วเขานัดไปถึงนู่นแยกเกือบแยกอ่างศิลาบอกมันไกลไปขอใกล้ใกล้
แล้วมากันกี่คนเพราะว่านี่ไม่ได้เคยบอกใครทางบ้านไม่เคยรู้ว่าจะคุยในเรื่องหย่า
เพราะว่าการหย่ามันต้องคุยกันสองคนอ่าเอ่อการหย่ามันต้องคุยกันสองคน
ผัวเมียหย่ากันมันต้องคุยกันสองคนเรื่องลูกก็ต้องคุยกันสองคน
บุคคลที่สาม สี่ ห้าไม่มีส่วนไม่น่าจะมาเกี่ยวข้อง
แล้วก็เลยนัดกันแล้วก็บอกกับเขาว่าตกลงจะมาคุยไหม
เขาก็ไม่คุยเขาก็ไม่คุยเขาก็บอกจะเอาน้องสาวที่อุ้มเด็กเมื่อวานเนี่ยค่ะ
จะไปด้วยก็บอกเฮ้ยไม่ใช่สองคนดีถ้าสองคนก็จะคุย
แล้วโทรตกลงตอนประมาณบ่ายโมงกว่าก็ไลน์ไปเพราะว่าตกลงจะคุยไหม
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้บอกว่าอะไรเลยเขาก็เงียบไม่อ่านไลน์
แล้วก็เหตุเกิดตอนบ่ายสองโมงกว่ากว่าค่ะจนทางที่บ้านบ้านคนเลี้ยงอะค่ะ
เขาก็ไลน์มาบอกเฮ้ยแม่อ้อเขามาเขามาเอาตัวน้องแบมอะ
โดยที่เอามาตัวในการบุกลุกเข้ามาเพราะว่าเป็นอากงที่บุกลุกเข้ามาคนเดียว
แล้วก็ตามด้วยอำม่าแล้วก็อาโกซึ่งพ่อของเขายืนอยู่ข้างนอกไม่
ไม่มองหน้าแม่ปุ้ยคนเลี้ยงเลยเนื่องจากว่าเขาคงจะแบบไม่พอใจกันยังไงหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเพราะว่าก่อนหน้าเขาก็ไม่ได้ให้ค่าเลี้ยงดู
คนที่ให้ค่าเลี้ยงดูคือคนเป็นแม่คนนี้คนเดียว
ก็ไลน์มานะจะโทรศัพท์ไลน์ก็โทรมาโทรวันไหนก็บอกว่าไลน์

แต่เขามาหาลูกในลักษณะที่ต้องเอาคนอื่นมาด้วยเสมอ
ซึ่งมันเหมือนว่าเขาจะเอาลูกเราไป

ในไลน์มีบอกหมดว่าเขาว่าเราบอกให้เขามาหาลูกเราได้
มามาโทรศัพท์มาหาลูกบ้าง
ต้องตามตลอดลูกคิดถึงแล้ว

ไลน์บอกเขาตลอดโทรถามเขาตลอด
โทรศัพท์จะโทรหาเขาก็บล็อกเบอร์เราต้อง
เอามาโดยที่ไม่ยอมแคร์ความรู้สึกลูกเลย
ไม่ยอมแคร์เลยว่าลูกเขาจะหิวหรือเปล่า
ขอพอมาถึงโรงพักบอกหาเอาลูกมาหน่อย
ลูกจะกินจะได้ให้กินนมกินข้าวก่อนก็ไม่

ทีนี้ประเด็นหนึ่งที่คุณแม่พูดเอาไว้
น่าสนใจเหมือนกันประเด็นนี้คุณแม่บอกว่า

มันควรจะเป็นเรื่องระหว่างสามีแล้วก็ภรรยาหรือเปล่า

แต่ใจหนึ่งก็บอกเหมือนกันว่าไม่คิดเลยว่าพี่ชายเนี่ย
จะทำขนาดนี้ก็ตกใจเหมือนกัน
แต่เชื่อว่าน่าจะเพราะว่ารักหลานมาก
แล้วก็เชื่อมั่นว่าไม่น่าจะทำให้หลานบาดเจ็บ

ว่าไปดูหลานให้หน่อยเพราะอยู่ใกล้กว่า

รู้ว่าทางฝั่งพ่อทางฝั่งปู่เนี่ย
มาเอาลูกขึ้นรถไปแล้ว

คือแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องของปัญหาของคนสองคน

พ่อแม่แยกทางกันลูกจะอยู่กับใคร
แต่การมารับลูกไป
มันต้องพูดต้องบอกอะไรกันยังไงเนี่ย

แล้วต้องทำรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องแบบกระโดดเกาะรถเอาหินทุบกระจก
ระยะทางเนี่ยไม่น้อยนะคะที่กระโดดเกาะรถวิ่งไปด้วยเนี่ย

วันนี้เราเจอลุงของเด็กคนนี้ครับ
คนที่กระโดด เกาะกระจกหน้ารถแล้วก็เอาหินทุบเนี่ยนะครับ
ลุงของเด็กบอกว่าเมื่อวานช่วงประมาณบ่ายสอง
น้องสาวก็คือแม่เด็กโทรมาหาบอกว่าฝ่ายชายฝ่ายพ่อเด็กมาเอาลูกไปแล้วนะ
ไปตามให้หน่อย เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่ที่ทำงานไกลกว่าก็ขับรถมาดู
ระหว่างที่ขับรถมาก็เจอกันกลางทางก็เลยขับตามไป
พอเป็นช่วงถนนว่างก็ขับแซงปาดหน้าจนจอดรถกัน
พอจอดรถลุงก็เดินลงจากรถเพื่อจะมาหาทางฝั่งของปู่กับพ่อ
พอเดินลงจากรถมาจะถึงรถเท่านั้นแหละ
ปู่เห็นปุ๊บขับรถพุ่งชนเลย
เขาเลยบอกว่าเขาก็เลยจำเป็นต้องกระโดดขึ้นกระโปรงรถตามในคลิป

ไม่อย่างนั้นเขาถูกชนนะครับ
แล้วช่วงนั้นก็เอาหินมาทุบกระจก
ซึ่งเขามองในรถแล้วเห็นว่าหลานเนี่ยนั่งอยู่เบาะหลัง
ไม่โดนหลานแน่ก็ทุบไปที่กระจกเพื่อจะให้จอดนะฮะ
หินที่ใช้ทุบกระจกนั้นยอมรับว่าหยิบมาจากข้างถนน

แต่ไม่ได้พกมาตั้งแต่แรกไม่ได้เอามาจากบ้าน
คือลงมาปุ๊บจะเดินไปหาก็หยิบหินมาจากข้างถนน
รับว่าที่ทำไปเนี่ยก็รุนแรงแหละ
แต่หากอีกฝ่ายหนึ่งยอมคุยกันดีคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้
แล้วถ้าในอนาคตถ้าหลานโตขึ้น
เห็นคลิปนี้เห็นข่าวเรื่องนี้

เออวันนั้นมันเกิดอะไรลุงถึงต้องทำแบบนี้
ก็เลยขับตามมาพอถึงที่ว่างก็เลยขับแซงเขาแล้วก็เบรกให้เขาจอด
พอจอดเสร็จ ผมเปิดประตูรถเดินลงมา เขาก็เห็นหน้าผม
เดินได้ประมาณห้าเก้าครับเขาเห็นหน้าเขาก็เข้าเกียร์ถอยหลัง
เพื่อที่จะหนีเขาก็วิ่งขึ้นมามาชนชนที่ขา
ผมก็กระโดดขึ้นกระจกรถกลัวครับแต่ตอนนั้นคือว่าเขาชนเรา
พอชนเสร็จปุ๊บถ้าเกิดถ้าเราล้มขึ้นมาเขาต้องเหยียบเราอะครับ
ถ้าเหยียบเราเราไม่รู้จะเป็นยังไง เราเลยตัดสินใจว่าต้องกระโดดขึ้นเกาะไปก่อน
ก่อเสร็จพอก่อเสร็จเนี่ยเขาก็ขับรถไปเขาก็ไม่ได้จอดให้เราลง
เขาก็เขาก็ขับรถเหยียบเข้าไป โยกซ้ายโยกขวาเบรกเพื่อที่ให้เราตก
ครั้งแรกเลยประเด็นเลยที่จอดรถจอดที่ไป เบรกจอดที่จะคุย
คืออยากจะคุยว่าจะเอาหลานไปไหนเพราะเขาไม่เคยคุยกับเราเลยว่าจะเอาหลานไปไหนยังไง
มันเป็นการเหมือนว่าจงใจที่จะ ขโมยหลานไปเพื่อที่จะเก็บไว้ครอบครองคนเดียว
ฝ่ายลุงเขาบอกว่ารอยช้ำของเขาจากการถูกรถชนเนี่ยมีนะ
มีรอยถูกเสกกระจกบาดที่แขน ซึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่ขึ้นไปบนกระโปรงรถของปู่เนี่ย
ถูกชนตายไปแล้ว ส่วนสาเหตุที่ครอบครัวของฝ่ายชายมาแย่ง หลานไปจาก เขาเนี่ย ค่ะ
หรือว่าแย่งลูกของน้องสาวไปเนี่ยนะลุงของเด็กบอกว่าสาเหตุก็คงเกิดจากฝ่ายพ่อแม่ฝ่ายชาย
ไม่พอใจที่พอแต่งงานกันแล้วปุ๊บลูกชายมาอยู่กับลูกสะพ้าย แยกออกมาอยู่
ก็คือไม่ได้อยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่แยกมาเป็นบ้านเดียว
อันนี้ลุงเขาให้ข้อมูลนะทางลุงเขาบอกว่าพ่อแม่ฝ่ายชายเนี่ยไม่พอใจที่ลูกชายเนี่ยแยกบ้านออกมา
เขาอยากให้อยู่รวมกันแต่ทีนี้พอมาอยู่กันลำพังเนี่ยผัวเมียสองคนปรากฏว่าเวลามีปัญหาอะไร
ทางฝั่งของเขาเนี่ยเขาไม่เคยไปก้าวไกล แต่ฝั่งพ่อแม่ฝ่ายชายเนี่ยพอเขามีปัญหากัน
ลูกชายกับลูกสะพ้ายมีปัญหาอะไรกันลูกชายชอบไปฟ้องพ่อกับแม่ฝ่ายชาย
มันก็เกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นตลอดจนกระทั่งนี่แหละพอแยกกันอยู่สี่เดือน
พากันมาทั้งบ้านมาแย่งลูกแย่งหลานกลับคืน
จริงแล้วทาง ฝ่ายของผมนะ จะไม่ จะไม่ยุ่งของเรื่อง สามีภรรยา

แต่ปัญหาคือทางผู้ชายอะ

ให้พ่อแม่เขาคอยคิดคอยทำคอยอะไรให้

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
ก็ออกมาพูดถึงศึกแย่งลูก

โดยบอกว่าสองฝ่ายก็เดินทางมาลงบันทึกประจำวัน

ฝ่ายปู่และพ่อเด็กมาแจ้งความร้องทุกข์

ลุงของเด็กนะคะก็เนี่ยทั้งทุบกระจกรถ
ขึ้นไปเกาะรถจนรถพังเสียหาย

ก็มาแจ้งความลงบันทึกประจำวัน

แจ้งความกับฝ่ายคู่กรณีว่า
ระหว่างที่ตัวเขาพยายามเรียกให้จอดรถ

ฝ่ายตรงข้ามถอยรถหลบหนี

จากนั้นพอเขากระโดดเกาะฝากระโปรงรถ

ข้อหาทำร้ายร่างกายเพราะถูกเฉียวชน

ผู้กำกับการสพเมืองชนบุรีบอกด้วยว่า

เห็นลุงทั้งทุบแล้วก็เอาก้อนหินทุบจนกระจกรถแตกด้วย
ส่วนข้อหาทำร้ายร่างกายที่ฝ่ายลุงเด็กเข้าแจ้งความเนี่ย
อันนี้ต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งก่อน
ส่วนความเร็วของรถขณะเกิดเหตุตรวจสอบแล้ว
เบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทั้งคู่กรณีทั้งสองก็ได้มาแจ้งความร้องทุกข์กับ ร้อยตำรวจเอกสมหวัง ซึ่งเป็นร้อยเวร มี แจ้งความ
เรื่องทำร้ายร่างกาย ทำร้ายร่างกายก็คือ ฝั่งคุณลุงฮะได้มาแจ้งความเรื่องทำร้ายร่างกาย ส่วนฝั่งคุณปู่ที่มารับหลาน ก็จะมาแจ้งความเรื่องทำให้ ฝั่งคุณลุง
ทรัพย์โดยการที่ลุงเขาทุบกระจกรถ ให้กันว่า ปู่ปู่กับพ่อเด็กนะฮะ

คือคือพ่อกับแม่เนี่ยเขาแต่งงานกันแล้วก็แยกกันอยู่

ก็มาแจ้งความว่าปู่เนี่ยมารับหลานด้วยความคิดถึง
กับพ่อเขามารับหลานรับลูกนะครับ
ไปฝ่ายคนเลี้ยงเด็กเนี่ย
ที่แม่เขาจ้างเลี้ยงเด็กก็โทรไปบอกแม่
แม่ก็เลยส่งคุณลุงหมายถึงพี่ชายพี่ชายของของแม่นะฮะ
มามาแล้วก็เอาขับรถไล่ตาม

เราได้พูดคุยกับทางฝั่งแม่แล้วก็ลุงของเด็กแล้วใช่ไหมคะ
ก็พยายามทีมข่าวทรัฐทีวีก็พยายามจะติดต่อ
ขอสัมภาษณ์ทางฝ่ายพ่อแล้วก็ปู่ของเด็กเหมือนกัน
แต่เขาบอกว่าไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ตอนนี้
เพราะอยู่ระหว่างจัดหาทนายความ
ก็เลยยังไม่ได้มีการพูดคุยกันนะคะ

บอกว่าสงสารเด็กจังเลยเด็กยังเล็กมากนะ
เจอเหตุการณ์แบบนี้น่าจะสะเทือนใจอยู่ไม่น้อย